ลุงเขยเอาปืนลูกซองสั้นยิงใส่หลานตายคาสวนยาง
จากปัญหาที่ดินที่เรื้อรังกันมากว่าสองปีนะคะ
แม่ของคนตายบอกรับรู้เรื่องราวปัญหานี้มาตลอด
ไม่คิดว่าวันนี้จะเกิดเหตุการณ์ขนาดนี้ทุกวันนี้ทำได้แค่ร้องไห้ค่ะ

อยู่นี่

นี่ค่ะแม่ผู้ตายทำได้แค่นั่งร้องไห้

ตอนที่กู้ภัยลำเลียงศพของนายอำพันธ์พุทธนุ่น
หรือว่าในเอกวัยสี่สิบปีออกมาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าตอนหกโมงนะคะ
ตำรวจสพรัศดาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแพทย์แล้วก็กู้ภัยลงพื้นที่ตรวจสอบ
หลังได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายเสียชีวิตอยู่ที่สวนยางพาราค่ะ
แปลงที่เปิดกรีดแล้วก็คือต้นใหญ่พอที่จะกรีดได้แล้วนะคะ สภาพศพในสวมกางเกงในตัวเดียว นอนหงายจมกองเลือด มีบาดแผลเป็น
กระสุนลูกปลายจากปืนลูกซองพกสั้นไทยประดิษฐ์นะคะ เข้าชายโครงซ้ายหกแผลแล้วก็ต้นแขนขวาหนึ่งแผลค่ะ ส่วนห่างจากศพไปประมาณ ยี่สิบห้า เมตรที่เป็นสวนยางพาราแบบยังไม่เปิดกรีด

ตรงนั้นเจอผ้าห่มสีแดงกับเสื้อผ้าของผู้ตายถูกถอดกองอยู่นะคะ
ที่น่าเศร้าคือลูกชายสองคนของคนตายค่ะ
คนโตอายุสิบหกคนเล็กอายุสิบสี่
พอรู้ว่าพ่อถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนั่งกอดกันร้องไห้อะค่ะ

เอียดแม่ของผู้ตายก็นั่งร้องไห้
แล้วก็ระบายความในใจเรื่องปัญหาในเครือญาติ

บอกคนก่อเหตุเนี่ยคือสุชาติ
สุชาติบริพันธ์วัยหกสิบเจ็ดปี

ชาวตำบลคลองปาอำเภอรัศดา
มีศักดิ์เป็นลุงเขยของคนตาย
คือผู้ตายกับนายสุชาติเนี่ยหลานกับลุงเขย

แล้วก็บอกผู้ตายมีพฤติกรรมเสพยาด้วย
ช่วงเช้ามืดนายเอกผู้ตายอยู่ในสวนยางของตัวเอง
ซึ่งก็อยู่ติดกับสวนของคนก่อเหตุ

คนก่อเหตุลุงเขยเนี่ยมักจะออกไปกรีดยางช่วงเช้ามืดอยู่แล้ว
พอเห็นว่าลุงเขยกำลังก้มกรีดยาง
คนตายเนี่ยก็เอาคว้าท่อนไม้เข้าไปตีนายสุชาติจากด้านหลัง
นายสุชาติที่เห็นภาพอยู่ที่หน้าจอเนี่ยนะคะไหวตัวทัน
ก็หันมาแล้วยกแขนขึ้นมาบังไม้ก็ถูกตีเข้าไปที่แขน
แล้วชักปืนที่พกติดตัวออกมายิงไปหนึ่งนัด
ก่อนที่จะวิ่งหลบหนีไป นายเอกก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น

เอกก็ออกจากบ้านที่อยู่ห่างออกไปประมาณสี่ร้อยเมตร
ไปเก็บผักในสวนส่วนสุชาติเนี่ยกำลังกรีดยางอยู่ในสวนที่ติดกัน
แล้วอยู่ผู้ใหญ่บ้านก็มาบอกว่าลูกเนี่ยถูกยิงตายแล้ว
พรุ่งนี้นี่วันเกิดลูกชายแล้วนะ
ลูกไม่มีโอกาสได้อยู่ฉลองวันเกิดครบสี่สิบเอ็ดปีอะค่ะ
ก่อนหน้านี้เธอบอกว่าลูกชายเคยถูกรอบยิงมาสองครั้งแล้วแต่ว่ารอดมาได้

เคยไปแจ้งความแล้วด้วยแต่ตำรวจไม่ยอมรับแจ้ง
บอกว่าต้องเกิดเหตุและมีพยานหลักฐานก่อน
ยอมรับว่าลูกชายเสพยาจริงติดยาจริง

ส่วนปมเหตุที่บาดหมางกันก็น่าจะเป็นเรื่องหลักเขตที่ดิน
แปลงปลูกยางพาราของเธอแล้วก็พี่สาว
ซึ่งก็คือภรรยาของนายสุชาติที่อยู่ติดกัน
ปีก่อนเนี่ยเธอโค้นต้นยางพารามาปลูกใหม่
และนายสุชาติก็มาขอให้ขุดคูน้ำเป็นเส้นแบ่งเขตที่ดิน
แต่เธอไม่ยอมขุดเพราะเธอเห็นว่าก็เป็นพี่น้องกัน
ไม่เห็นจะต้องมานั่งขุดแบ่งขนาดนั้นก็ได้
นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ระหองระแหงกันมาตลอด
จากตุ้งก็มันเปลือ เออป้าว่าไม่ต้องคุดกู้ไม่เพียบน้อง เนี่ยอยู่ติดนู้ผี
เจ้านี่นี่นงเลย ตึงไอ้หนูผีเกย
ก็ต้องคนตั้งโปตั้งลูกคือก็ยิงตั้งตามคนเลยนะก็มายิง
ตึงปานุ่นที่ร่องปาต้องไปแจ้งความ
ก็บอกตูไปอ้าผู้ใหญ่ว่ามาเลยอ้าเลยไปโรงพยาบาลอ้าเลย
มันกลับเร็ว ครอบครัวผู้ตายยืนยันว่าจะเอาผิดให้ถึงที่สุด
และคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะเพราะว่าสงสารหลานหลานทั้งสองคนนะคะ
ที่ต้องมากำพร้าทั้งพ่อและแม่ตั้งแต่เด็กเด็กเพราะว่าแม่นี่ก็เหมือนกับ
แยกกันอยู่กับพ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็กแล้วแล้วนี่พ่อก็มาถูกยิงตายอีกนะคะ
ล่าสุดนายสุชาติมามอบตัวแล้วพร้อมกับอาวุธปืนลูกซองไม่มีทะเบียนนะคะ
เขาบอกว่าเขายิงจริงที่ต้องยิงเนี่ยเพราะว่าผู้ตายมีพฤติกรรมเสพยา
เขาก็เลยรู้สึกระแวงแล้วก็มีปัญหาเรื่องที่ดินกับแม่คนตายด้วย
วันเกิดเหตุก็คือวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยเขากรีดยางพาราอยู่อะ
แล้วผู้ตายก็นอนซุ่มอยู่ในสวนยางที่ติดกันแล้วถือไม้วิ่งปรีเข้ามา
เอาท่อนไม้จะทุบตีเขาเขาเองก็ยกมือขึ้นไปกันจนได้รับบาดเจ็บ
ก็เลยชักปืนยิงสวนไปหนึ่งนัดก่อนจะหนีไปตั้งหลักแล้วก็โทรศัพท์หาผู้ใหญ่บ้านเพื่อขอมอบตัวค่ะ